ช่วงนี้กลับมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะครับ

เจ้าที่กรมชลประธานจังหวัดสระบุรี
มีการเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งสูบน้ำจากครองประตูระบายน้ำ
ที่คลองเริงรางลงกลับไปที่แม่น้ำป่าศักดิ์นะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้บานประตูเนี่ยมีการเปิดออกหนึ่งบานนะครับ
แล้วก็ทำให้กระแสน้ำจากแม่น้ำป่าศักดันนะครับ
น้ำเข้าไปท่วมพื้นที่ของประชาชนนะครับ
พื้นที่การเกษตรทางบ้านบริเวณของประชาชนนะครับ
ล่าสุดมีการแก้ไขหรือยังแล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้าง
ติดตามจากคุณสรอัตมรวิรังศรีอรุณนะครับ
รายงานมาจากจังหวัดสระบุรีครับ
ผมยังอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าลานอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
เพื่อติดตามการระบายน้ำจากคลองเลิงลางลงสู่แม่น้ำป่าสัก
ซึ่งจนถึงขณะนี้นะครับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่
ได้ลดลงไปกว่าสองเซนติเมตรแล้วนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าจะใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง
หรือประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับ
สถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติครับ
โดยตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ชลประทานสระบุรีได้เดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
เพื่อระบายน้ำออกจากคลองเริงรางลงสู่แม่น้ำป่าสัก
โดยได้นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งสองจุดนะครับ
ก็คือบริเวณท่อระบายน้ำเริงลางแห่งนี้จำนวนสามเครื่อง
และอีกจุดหนึ่งได้นำไปตั้งบริเวณท้ายน้ำอีกหนึ่งเครื่อง
เพื่อระบายลงเพื่อระบายน้ำลงสู่คลองชัยนาทป่าสัก
หลังจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่ประกอบด้วยชลประทานจังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทหาร
เจ้าหน้าที่จากอำเภอบ้านหมอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้นำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาปิดบริเวณปากท่อ
รวมถึงใช้นักประดาน้ำนำผ้าใบมาปิดบริเวณเหนือท่อระบายน้ำนะครับ
และใช้ถุงบิ๊กแบ็คมาปิดทับอีกชั้น
ซึ่งแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
จนทำให้ขณะนี้ไม่มีน้ำไหลเข้าสู่คลองเลิงลางแล้วนะครับ
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสระบุรี
ที่ได้มาติดตามสถานการณ์น้ำก็ระบุนะครับว่า
จากการติดตามระดับน้ำในคลองเริงรางก่อนที่จะมีการระบายน้ำ
พบว่ามีระดับสูงถึง เก้าเมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
แต่ณขณะนี้ลดลงไปแล้วกว่า สองถึงสาม เซนติเมตรแล้ว
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
หรือประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้
สถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ
ซึ่งหลังจากนี้หากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักลดลงต่ำกว่าท่อระบายน้ำนะครับ
ทางชลประทานสระบุรีก็จะเข้ามาดำเนินการเปลี่ยนบานประตูให้หนาขึ้น
รวมถึงเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ

ซึ่งปรับปรุงยังไงมันมันก็แค่
โครงสร้างเดิมมันมันเป็นท่อท่อทางระบายอยู่นะฮะ

แล้วก็เปลี่ยนองค์ประกอบของมันได้เท่านั้นนะครับ

อย่างกว้าง หนาขึ้นประตูสองทางเลยนะครับ

แล้วก็มันสามารถที่จะ สูบน้ำได้สองทาง
ทนแรง สองทางได้ครับผม
สำหรับแผน ป้องกันในอนาคตนะครับก็ประมาณ

ขณะนี้ได้เตรียมเสนอแผนปรับปรุงท่อระบายน้ำเลืองลาง

ให้สามารถผ่านน้ำเข้าและออกได้สองช่องทางนะครับ
ซึ่งได้ทำการศึกษาและออกแบบการก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว
โดยคาดว่าจะส่งแผนให้กรมชลประทานพิจารณา
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ
โดยการก่อสร้างจะต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับ
เนื่องจากโครงสร้างท่อระบายน้ำมีฐานล่างไม่ลึกพอ
ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สามสิบ ล้านบาท
หรือหากกรมชลประทานมีงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ
ก็จะเสนอขออนุมัติการก่อสร้างทันที
หลังแม่น้ำหลังน้ำในแม่น้ำป่าสักลดลงครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าสัก

ขณะนี้ยังมีน้ำไหลผ่าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ยังคงระบายน้ำอยู่ที่เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
และประกอบกับในพื้นที่ตำบล ขอไปครับอำเภอแก่งคอย

จึงทำให้น้ำไหลผ่านอำเภอบ้านหมอยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ครับ
สราชรวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอบ้านหมอสระบุรีครับ